กับคลิปนี้นะคะของพี่อาร์ตพระสุทธิ์ค่ะ
ต้องยอมรับว่าเขาเป็นตัวพ่อเรื่องการโชว์จริง
ล่าสุดนะคะช่วงคริสต์มาสปลายปีที่แล้วค่ะ
ดิฉันแบบว่าตาถ่างเลยค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะ
เขาแปลงร่างเป็นซานต้าลงอ่างไปคุณผู้ชมนะคะ

เคลื่อนไหวแบบว่าดิฉันเป็นไอ้ฟองน้ำหรือเปล่า

คุณผู้ชมนะคะเรียกว่าอัดคลิปมายั่วยวนป่วนใจชาวเน็ตนะคะ

ซันต้าพ่ออาร์ตทำไมเซ็กซี่ขยี้ใจจัง

แบบนี้จะบอกว่าตั้งกล้องไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายมุม

ก็ถ่ายให้แบบมันก็จะมีแบบอารมณ์แบบ

ใส่ใส่กางเกงในข้างใน

เพราะว่าเพราะว่าไปกับเพื่อนจะถอดหมดก็ไม่ได้

ที่ถ่ายให้ มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายไป สรุปไปกับเพื่อน
ส่วนข่าวดีนะคะที่ทำให้พี่อาร์ตเฮรับปีใหม่เลยก็คือ
สามารถปลดหนี้จากการซื้อบ้านหลังใหญ่คุณผู้ชมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
ภายในหกปีค่ะพี่อาร์ตบอกว่าจริงก่อนหน้านี้จะหมดเร็วกว่านี้แล้วนะ
คือไม่ได้ดูดอกเบี้ยไงปรากฏว่าไปดูอีกทีดอกเบี้ยมันบานขนาดนี้
ก็เลยช่วงที่แบบว่าชิลก็เอาเงินไปซื้อนาฬิกงนาฬิกาบ้างค่ะนะคะ
เห็นดอกเบี้ยเขาสูงขนาดไหนรู้ไหมผ่อนเดือนละห้าหมื่นกว่าบาท
กินดอกเบี้ยไปสามหมื่นอะเออนะคะซึ่งหลังจากเคลียร์บ้านเสร็จนะคะ
พี่อาร์ตก็มี plan ซื้อรถเฟอร์รารี่มาแต่งเล่น แต่เดี๋ยวก่อนหลายคนจะเอะอะอา อ๋อ
อนอย่าดราม่านะคะเพราะว่าเป็นเงินที่เขาเก็บมาเอง
นานทีเขาจะซื้อแบบนี้ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ปีหน้าก็น่าจะหมดภาระบ้านนะครับประมาณสิบล้านก็โอเค
ตั้งแต่สามปีพอผ่อนบ้านได้สามปีเราไปเห็นดอกเบี้ย
ก็แบบโอ้โหตกใจไว้แล้วก็เลยหยุดซื้อทุกอย่าง
คราวนี้มีตังค์เท่าไหร่ก็โปะน่าจะสองเดือนนี้
พอเงินละครออกล็อตนี้ประมาณล้านกว่าบาทสองล้านก็
ก็น่าจะโปะหมดแล้วไม่เอาละก็คือไม่อยากเป็นหนี้แหละ
ก็อาจจะนะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือย
ห้ามคอมเมนต์นะว่าแบบทำไมไม่เอาเงินไปทำบุญไม่ได้นะ
นะคะข้างหลังมากระซิบบอกว่าสัมภาษณ์พี่อาร์ตเรื่องเลขหน่อย

ซึ่งทะเบียนรถพี่อาร์ตนั้น มัวแต่เบลอกล้ามอยู่
เลยไม่ได้ถามมาแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นน้ำพักน้ำแรงเขานะ
เข้าใจเขาจริงนะเพราะเวลามีคลิปที่แบบว่าดารงดารา
ซื้ออะไรที่แบบว่าแพงเนี่ยก็จะมีคนที่หวังดีแหละ
ทำไมไม่เอาเงินไปทำบุญทำไมไม่เอาเงินไปช่วยเหลืออย่างนู้นอย่างนี้
แล้วคุณจะไปรู้ได้ไงว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเขาไม่ได้ช่วย เขาอาจจะช่วยอยู่
เขาถ่ายรูปทำบุญมาเยอะก็หาว่าเขาสร้างภาพเองอะเนาะ
ยินดีด้วยในความสำเร็จของพี่อาร์ต นะคะ ใช่แล้ว